ตระเวนก่อเหตุไปสาวไปดึงแล้วเอามาดม
แล้วเอากลับบ้านไปสำเร็จความไคร่
ที่จังหวัดสมุทรปราการดูนะคะ

แล้วสักพักหนึ่งไปที่หน้าห้องพัก
แล้วไปดูนะว่าทำอะไร
หน้าห้องพักเนี่ยมีชุดชั้นในตากอยู่
สาวมาเลยค่ะสาวมาเสร็จปุ๊บ

ห้องพักของตัวเองเอาไปใช้สำเร็จความไคร่นะคะ

ตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรประการ

ภาพแรกเป็นเวลาสักประมาณตี๓
ของวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ก่อนที่จะนำกางเกงในและเสื้อใน

แล้วเดินออกมาหน้าตาเฉยแบบนี้ค่ะ

ชายคนเดิมย้อนกลับมาอีกแล้ว

ครั้งนี้เจ้าตัวค่ะเดินตรงไป
ชุดชั้นในอีกรอบหนึ่งแล้วเหมือนเดิมค่ะเอาชุดชั้นในขึ้นมาดมก่อนแล้วเดินออกไปจากอพาร์ตเมนต์อย่างใจเย็น
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้เสียหายชื่อว่าคุณเอนามสมมุติเนี่ยนะคะอายุ สามสิบเก้า ปี
เธอเล่าบอกว่าชุดชั้นในที่เคยมีอยู่ของทั้งตนเองแล้วก็ลูกสาวเนี่ยนับไปนับมากว่าห้าสิบชุด
เฮ้ยมันทยอยหายไปหายไปจากราวตากผ้า
กระทั่งค่ำคืนวันเกิดเหตุคือสามพฤศจิกายน
ทุ่มได้นำชุดชั้นในสามชุดค่ะ
ซักแล้วก็ตากไว้ที่ราวหน้าห้อง
รุ่งเช้าพบว่าชุดชั้นในเอาหายอีกแล้ว
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหอพัก
ก็เลยพบภาพนี้แหละค่ะที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จากนั้นค่ะผู้เสียหายก็เลยนำคลิปนี้แหละ
ไปแจ้งความเพื่อให้ติดตามตัวคนร้าย

กลัวค่ะ กลัวเป็นยังไงกลัวเขากลัวแบบเขาจะกลับมา ตอนนี้ยังแค่นี้ค่ะแต่ข้างหน้ากลัวเขาแบบ มาถึงตัวเราเลยอย่างเงี้ย มาถึงตัว แล้ววันนี้มีใส่ไปทำงานไหม แทบจะไม่เหลือเลย ค่ะ หายไปกี่ ชุดแล้วครับ
ก่อนมีเกือบเป็นสิบชุดนะคะตอนนี้เหลืออยู่สองชุดสุดท้ายค่ะ
ใช่จากห้าสิบเหลือประมาณสองชุด

นักข่าวก็อุตส่าห์ถามให้นะคะ

เหลือสองชุดนะคะนะฮะ
ล่าสุดตำรวจสภบางปูสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนบพรอายุสี่สิบสามปี
จับกลุ่มตัวเขาได้พร้อมกับของกลาง
เป็นชุดชั้นในทั้งเสือในแล้วก็กางเกงใน
นายนบพรสารภาพบอกว่าไง
บอกว่าตนเองมีอาชีพเป็นช่างไม้

อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร

คืนเกิดเหตุเนี่ยผมเปลี่ยวครับเพราะว่าผมนอนอยู่ที่ห้องพัก

จากนั้นผมตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงนอน
ปั่นจักรยานมาที่หอพักจุดเกิดเหตุ

ได้ไปกางเกงในสามตัวยกทรงสามตัว
แล้วเอาทั้งหมดหกชิ้นกลับมาที่ห้องพัก
สูดดมสูดดมจนกระทั่งเกิดอารมณ์ทางเพศ

นายนบพรยังยอมรับอีกว่าเคยก่อเหตุมาแล้ว
นี่สมุทรประการไม่ใช่ที่แรกนะจ๊ะบอกเลยนะคะ
เคยก่อเหตุมาแล้วที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อปี สองพันห้า
แต่ผู้เสียหายไม่ประสงค์ที่จะแจ้งความเอาเรื่อง
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการ
แล้วกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกคือย่ามใจไง

คิดว่าสมุทรประการคงไม่มีอะไรแต่โทษนะคะเจ้าทุกข์เขาแจ้งความค่ะ

เจาะจงครับ มัน ทั่วไปครับ
ปั่นจักรยานไปเจอพอดีเห็นแขวนอยู่

เอาไปดมครับ ดมอย่างเดียว
ก็โดนไปนะคะข้อหาคือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
ปักหมุดให้อีกนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
พาร์ทเมนต์ก็คือที่การเคหะสมุทรประการนะคะ